หลายคนที่เห็นคลิปนี้ก็ยังงงงใช่ค่ะงงสงสัยและรู้สึกสงสารผู้หญิงคนหนึ่ง
ถูกต้อง เดี๋ยวไปดูคลิปนะฮะมีผู้ที่เขาเอามาโพสต์ไว้
คลิปนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด ช่วงสองทุ่มห้าสิบสี่นาทียี่สิบธันวาคม
ผู้ชายคนหนึ่งกำลังซ้อมผู้หญิงคนนี้ฮะ อืมแล้วคุณผู้ชมดูนะ
ซ้อมแบบโอ้โหผู้หญิงนี่กระเด็นร่วงสลบไปเลยค่ะ
ผู้หญิงเขาขี่จักรยานยนต์มา ชายคนนี้ ไม่รู้ว่ามาจากตรงไหนอะ ค่ะ
มาถึงก็ซ้อมใหญ่เลยคือถ้าจะเอาตามภาพในกล้องวงจรปิด
นาทีนะฮะ เตะต่อยตบ ไม่หยุดเลยอะ ใช่ค่ะเนี่ยโอ้โห
เห็นภาพตอนแรกนึกว่าเอ๊ะเป็นคนร้ายหรือเปล่า
มาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายผู้หญิงคนนี้หรือเปล่า อืม ครับ
ตกลงเป็นสามีภรรยานะครับใช่ค่ะผู้ที่เอาคลิปนี้มาโพสต์เนี่ยนะฮะ
อ่าในสังคมออนไลน์เนี่ยเขาบอกว่าเพื่อต้องการอ่า
ให้เห็นว่าสังคมวันนี้เนี่ยมันโหดร้าย
เป็นผู้หญิงก็ถูกทำร้ายกันได้แบบโดยที่ไม่ยั้งมือเลย
แต่ว่าจุดที่ทำให้เกิดความสงสัยก็คือหลังจากที่ทำร้ายผู้หญิงคนนี้
ล้มฟุบไปแล้วเนี่ยจังหวะสุดท้ายก่อนที่จะจบเรื่องนะครับ
ผู้ชายคนนี้เขย่าตัวผู้หญิงคนนี้ที่เหมือนกับสลบไปแล้ว
ใช่ค่ะ จนเธอลุกขึ้นมา ลุกขึ้น มาแล้ว ก็ นี่ฮะ เดี๋ยวดูนะ เห็นไหม นี่นี่ จังหวะ จังหวะ เขย่าค่ะ นี่
เขย่าเขย่าเขย่าเหมือนกับจะให้สติคืนมาหรือว่ายังไงเนี่ย
ให้รู้สึกตัว แล้วพอเธอรู้สึกตัวนะครับ
ก็ไปซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของผู้ชายคนนี้ นี่ฮะดูฮะ ก็ยังยังเจ็บอยู่นะ
แต่ก็ซ้อนท้ายผู้ชายคนนี้ไปแล้วก็ไปด้วยกันค่ะ
เนี่ยก็มีรถคันอื่นผ่านไปผ่านมาด้วย แล้วก็ขึ้นซ้อนท้าย
แล้วก็ขี่หายไป ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงบ้าง
ผู้ที่เอามาโพสต์นะครับโพสต์คลิปไว้ในแฟนเพจ
มีสุขคลินิกบายหมอปู่นะ บอกว่าโอ้โหสถานการณ์นี้ ไม่มีใครเข้าไปช่วยนะครับ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วผู้หญิงคนนี้ก็ไปกับผู้ชายคนที่ทำร้ายเธอนั่นแหละนะครับ

พบว่าทั้งสองฝ่ายนะฮะทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงในคลิปนะครับ
แต่อย่างอื่นมันไม่รู้แล้วฮะคุณเขียนมาสอนฮะ
ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรทำไมมาทำร้ายกันขนาดนี้
แต่เจ้าของคลินิกบอกว่านี่นี่ดูดิเนี่ยบุบแบบนี้เลยอะ
แต่เขาก็บอกว่าไม่ติดใจเอาความนะ
จะไปไล่ตามหาแจ้งความมาชดใช้ค่าเสียหายมันก็นิดหน่อย

เพื่อให้เห็นว่าโอ้โหเป็นผู้หญิงไม่ต้องทนขนาดนี้ก็ได้

สามีภรรยาคู่นี้ที่ทีมข่าวเราตรวจสอบแล้วก็เป็นสามีภรรยากัน
ธันวาคมนะครับสองทุ่มห้าสิบสี่ซอยข้างมีสุขคลินิกที่มุกดาหารนะฮะ
ทำร้ายผู้หญิงนี่ยังไงก็ไม่ได้นะ
ถูกต้องค่ะครับโอ้โห